เรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในรอบวันตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
และผมเชื่อว่าในวันนี้ก็ยังไม่จบลงง่ายจะมีความเคลื่อนไหวตามมาอย่างแน่นอนครับ

เกมในรอบรองชนะเลิศนัดแรกอีกหนึ่งคู่หลังจากเลี้ยภูนั้น
เมื่อวานยอมรับเลยครับว่าลูกอมติดคอนะครับ
ตี้นั้นจะได้กลับไปแก้ตัวในบ้านอีกครั้งนะครับ

ตันเจ้าถิ่นขึ้นนำในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ
จากรามิโรฟูเนสโมรี่

หก เคซุสนาบาสนั้นมาตีเสมอให้กับทีมเยือนซิตี้ได้

โรเมลูลูกากูหม่งให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน
เชิญชนะสองหนึ่งกลุ่มความได้เปรียบ
ก่อนจะบุกไปเยือนมาซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ
จากนั้นไปที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะ
ในการเสริมทัพกันนะครับตอนนี้
เลี้ยภูนั้นเปิดตัวมาโก้กรูยิช

เพิ่งจะคว้าแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ร่วมกับทีมชาติเซอร์เบียเมื่อปีที่ผ่านมา

ด้วยค่าตัว ห้าล้านหนึ่งแสนปอนด์หรือว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
โดยจะปล่อยกลับไปให้กับเรสตาร์
ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาล
เพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับ
ก็เป็นการสร้างทีมแห่งอนาคต

อดีตแพทย์ประจำทีมเชลซีนะครับ

เรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ
เธอนั้นถูกปลดจากตำแหน่งแบบไม่เป็นธรรม
หลังจากมีปัญหากับโชเซบูรินโย

จนเป็นเหตุให้เธอนั้นต้องออกจากงาน

จากกรณีที่เข้าไปประถมพยาบาลเอแดงอาซา
ในสนามระหว่างเกมเสมอกับ ซอนซีสองสองนะครับ
ตอนนั้นพอประถมพยาบาลทำให้เล่นเชลซีเหลือแค่แปดคน
แล้วมูลินโยนั้นก็ไม่พอใจกับผลการแข่งขันครับ
ริโยมองว่าเป็นการทำให้เสียเวลาโดยไม่จำเป็น
ซึ่งคาดว่าการพิจารณาคดีจะเสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายนนี้
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ตกลงจ่ายค่าชดเชย
เพื่อยอมความกันได้ก่อนที่ศาลจะตัดสินครับ

บอลในลีกของยุโรปก็มีลงเตะกันครับ

คู่ที่น่าสนใจเคียโวเสมอกับโรมาสาม
สาม ปาเลโมแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อ
ยูเวนตุสครับชนะเวโรน่า สามศูนย์

หนึ่งเอ็มโบลีครับแพ้อินเตอร์มิลานศูนย์ต่อหนึ่ง
นาโปรลีเอาชนะโตริโนสอง
จบนัดที่สิบแปดอินเตอร์รั้งจ่าฝูงที่สามสิบเก้าคะแนน
นำฟิอเรนติน่ากับนาโปรลีอยู่แค่แต้มเดียวครับ
ที่โกปาเดเรของสเปนนะครับ

คู่ที่น่าสนใจบาเลนเซียเอาชนะกรานาด้าสี่

สี่หนึ่ง ราโยบาเยกาโนเสมอกับแอตเลติโกมาดริดหนึ่งประตู
หนึ่ง นัดที่สองครับจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มกราคมครับ